มีผู้ชายคนนึงซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมากิน อืม
เคี้ยวไปเอ๊ะมันมีอะไรแข็งแข็ง ครับ
ตอนแรกนึกว่าไปเคี้ยวโดนกระดูกนึกว่ามันมีกระดูกติดมาด้วยอะไรแบบ
เนี้ยแต่มันไม่ใช่กระดูกค่ะมันคือใบมีด โอ้โห
เหมือนใบมีดคัตเตอร์อะพี่บุ๊คแล้วดูนะคะมันไม่ใช่แค่ชิ้นเดียว
มันเป็นชิ้นเล็กแต่หลายชิ้นคือเลือดออกนะคะ
เคี้ยวไปคือเลือดออกในปากนะคะ นี่มันคมมากนะ
ใช่ค่ะมันมาอยู่ในหมูปิ้งได้ยังไงคะ
นายทองภูลศรีมาลาอายุยี่สิบเก้าปีบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานไปซื้อหมูปิ้งมาสองไม้
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อจากร้านแถวแถวถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่พระประแดงสมุทรปราการ
ไม้แรกปกติค่ะไม้ที่สองเคี้ยวแล้วโดนอะไรแข็งแข็ง
ตอนแรกนึกว่ามันมีเศษกระดูกติดอยู่มันแข็งมากนะคะ
ไปเคี้ยวมาเริ่มเจ็บเคี้ยวไปเคี้ยวมาเลือดเริ่มไหล
เลยหยิบมาดูนี่ค่ะสิ่งที่เจอ โอ้โฮ
มันคล้ายกับใบมีดคัตเตอร์ที่หักหักอะค่ะครับ
แล้วหลายชิ้นค่ะปะปนอยู่ในหมูปิ้ง
กลับมาก็มากิน ใช่ พอพอ กลับมากินที่บ้าน แล้วไงต่อพี่
มาเคี้ยวไปไม้ที่สองแล้วแหละใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้มันมาโดนเหมือนมีกระดูกเงี้ย ก็เลยคลายออก
เราเราเคี้ยวตอนแรกก็นึกว่ากระดูกใช่ไหม ใช่
เหมือนกระดูกเลยพอมันกัดไป คล้ายๆมันดัง
ก็แก๊กก็แก๊ก ครับ ใช่ สักพักหนึ่งมันแข็งจัด

โอ้โหคุณพี่ทองภูลก็เลยบอกว่า
ก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปแจ้งกับที่ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง

แม่ค้าแสดงความรับผิดชอบแบบนี้ค่ะพี่บุ๊คครับ

ไม่กล้าจริงเขาไม่รับมาเลยนะพี่บุ๊คเขาบอกไม่เอาอะ
เพราะมันอาจจะไปแบบปะปนอยู่ไม้อื่นอีกหรือเปล่า
ทางร้านบอกว่ารับหมูปิ้งที่เสียบไม้ไว้แล้ว

ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีไอ้ชิ้นส่วนใบมีดเนี่ย
ตอนไหนคือเขารับแบบสำเร็จมาแล้วไงคะ

ก็เลยต้องส่งไปให้ต้นทางตรวจสอบ

แต่พี่ทองพูนไม่รับมาเพิ่มนะคะหมูปิ้ง

ขายหมูปิ้งแถววัดหนำแดงบางพลี
แต่ไปถามความเห็นถามว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้

บอกว่าตัวเองขายหมูปิ้งนมสดมานาน
ลูกสาวเป็นคนทำแต่ละครั้งก็จะระมัดระวัง
ไม่ใช้อุปกรณ์ที่เป็นของมีคมมาเกี่ยวข้อง
ทำแต่ละครั้งก็ต้องใส่ใจเหมือนกับของที่เรากินเอง
กรณีนี้มองว่าเป็นความประมาทของคนทำ
ก็อยากจะให้คนขายหรือคนทำอาหารเนี่ยค่ะทุกท่านเลย

ก็ควรจะตรวจสอบก่อนที่จะมาขายต่อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหมูปิ้งเลือดสาดแบบนี้อีกนะ
ใช่พี่บุ๊คอันตรายกับผู้บริโภค ครับ